มาดูเหตุการณ์ที่จังหวัดราชบุรีค่ะลูกชายไปแจ้งความกับตำรวจ

อายุหกสิบหกแล้วนะคะหายตัวไปอย่างปริศนาไม่รู้ว่าหายไปไหน
เจ้าหน้าที่ก็ไปไล่ดูหลักฐานต่างไปเจอคราบเลือด
อยู่ที่บ่อน้ำเป็นบ่อบาดานเก่าอยู่ในบริเวณบ้านนี่แหละ
ก็เอาไปตรวจดีเอนเอปรากฏว่าตรงกับดีเอนเอของแม่ที่หายตัวไป
ก็รวบรวมหลักฐานจนได้มาเลยว่าผู้ต้องสงสัยที่ก่อเหตุอะ
คือสามีสามีของเธออายุแปดสิบสามแล้วนะสามี
สุดท้ายพอไปจับตัวสามีได้สามีรับสารภาพว่าฆ่าภรรยา
สาเหตุคือหึงหวงหึงหวงภรรยาแล้วก็มีปัญหาเรื่องเงินด้วยค่ะ
การขายที่ดินอะไรแบบเนี้ยตำรวจสพด่านทัพตะโก
พร้อมด้วยกู้ภัยมูลนิธิประชานุกูลราชบุรีค่ะ
นำรถแบ็คโฮไปขุดที่บ่อน้ำบาดานอยู่ในฟาร์มเลี้ยงไก่
ชื่อฟาร์มสุกัญญาเป็นฟาร์มเก่านะคะในพื้นที่หมู่สิบหกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
เพื่อค้นหาร่างของผู้หญิงวัยหกสิบหกปีเจ้าของฟาร์ม
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้หายตัวไปลูกชายไปแจ้งความ
สอบปากคำสามีสามีรับสารภาพว่าฆ่าภรรยาจริงแล้วเอาศพไปทิ้งตรงนี้
ผู้เสียชีวิตคือนางสุกัญญาชนินประเสริฐอายุหกสิบหกเป็นเจ้าของฟาร์มสุกัญญาค่ะ
จากการสอบสวนนะคะก็คือเมื่อสี่มิถุนายน นางสุกัญญา ไปอยู่กับลูกที่สมุทรสาคร
แล้วกลับมาเยี่ยมสามีซึ่งก็คือนายสนั่นชนินประเสริฐอายุแปดสิบสามที่บ้านพักในฟาร์มนี้ค่ะ
พอมาที่ฟาร์มแล้วหายตัวไปเลยลูกชายก็เลยสงสัยไปแจ้งความ
นายดานัยชนินประเสริฐอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นลูกชายของนางสุกัญญา
ไปแจ้งความที่สพด่านทัพตะโกเมื่อห้ามิถุนายนว่าแม่หายไปไหนก็ไม่รู้
เจ้าหน้าที่ก็เลยตรวจสอบไปเจอคราบเลือดอยู่ในห้องนอน
นายสนั่น สามีของนางสุกัญญาอายุแปดสิบสามปีเนี่ยนะตอนแรกอะบอกว่า
ไม่รู้ไม่เห็นคราบเลือดอะไรไม่รู้เลยแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อสี่มิถุนายนเนี่ย
ตัวเองไปส่งนางสุกัญญาภรรยาที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
สาขาด่านทัพตะโกภรรยาบอกว่าจะไปตลาดในอำเภอจอมบึง
แล้วภรรยาหายไปเลยตอนแรกสามีอ้างแบบนี้นะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเก็บเลือดที่เจอในห้องไปตรวจดีเอ็นเอเพื่อเปรียบเทียบ
กับนางสุกัญญาครับจนวันนี้ค่ะ ผลตรวจเลือดออกมาแล้วนะคะ
ว่าไปตรงกับ ดี เอ็น เอ ของนางสุกัญญาจริงๆเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ด่านทับตะโก
กับเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีกู้ภัยมูลนิธิประชานุกูลราชบุรี
ลูกชายลูกสาวของนางสุกัญญาก็มาที่ฟาร์มสุกัญญากันอีกรอบหนึ่ง
มาตรวจสอบเพิ่ม ไปเจอรองเท้าของนางสุกัญญา ครับ
เป็นรองเท้าที่ใส่เป็นประจำแล้วก็พบว่านายสนั่นสามี
ซื้อที่นอนใหม่มาเฉยเลย เจ้าหน้าที่ก็เลยเชื่อว่านายสนั่นแปลกแล้ว อ่า
ต้องมีส่วนรู้เห็นแน่กับการหายตัวไปของนางสุกัญญา
ก็เลยยิ่งหาค่ะหาอย่างละเอียดมากขึ้นเลยรอบบ้านพัก
ฟาร์มไก่เนื้อที่สิบสามไร่ได้นะคะไปเจอหลักฐานเพิ่มค่ะ
พวงกุญแจบ้านตกอยู่ที่พื้นห่างจากบ้านไปห้าสิบเมตร
ใกล้ใกล้กับกองไม้แห้ง มีร่องรอยการเผา
มีกองดินเหมือนกับเป็นดินขุดใหม่ เจ้าหน้าที่เปิดหน้าดินออก
อ้าวเป็นบ่อบาดานเก่า ลึกเก้าเมตรได้นะคะ
มีท่อบ่อซีเมนความกว้างหนึ่งเมตรสูงท่อละสี่สิบเซนติเมตร
เรียงกันสิบสามท่อแบบนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ให้กู้ภัย
เชือกโรยตัวลงไป ด้านล่างมีดินใหม่กลบปิดไว้
ขุดขึ้นมาลักษณะเป็นใยมะพร้าว ครับ
เหมือนที่นอนถูกเผาอะค่ะแล้วก็เจอกรอบแว่นตา
สร้อยคล้องแว่นตาเจอซองยาลูกเห็นแล้วจำได้เลยว่า
นี่คือของแม่ของนางสุกัญญาเท่านั้นแหละ
เจ้าหน้าที่คุมตัวนายสนั่นสามีเอาไว้เลยไปสอบปากคำอีกรอบ
ตอนแรกปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็นเลือดในห้องไม่ใช่
สุดท้าย จำนวนด้วยหลักฐานนายสนั่นสามีรับสารภาพว่าฆ่าภรรยาค่ะ
นายสนั่นบอกว่า ก็ปกติอยู่ที่บ้านพักในฟาร์มเลี้ยงไก่เพียงลำพัง
แต่ก็จะมีคนงานซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านแวะเวียนมาดูแลเป็นระยะ
นางสุกัญญาภรรยาไปอยู่กับลูกที่บ้านอีกหลังวันเกิดเหตุนายสนั่นบอกว่าทะเลาะกับภรรยา
ทะเลาะกันหนักมากครับแล้วพลั้งมือเขาอ้างว่าพลั้งมือ
ทำร้ายร่างกายภรรยาจนเสียชีวิตแล้วไม่รู้จะทำยังไงเลยเอาศพ
ทิ้งไว้ในบ่อบาดานแล้วเอาที่นอนที่เปื้อนเลือด
เอาของต่างของภรรยาไปเผาที่บ่อบาดานแล้วโยนทิ้งบ่อไปเลย
ตรงบ่อก็เลยมีหลักฐานเยอะมีคราบเลือดมีเศษนู้นเศษนี้นะคะ
สาเหตุคือนายสนั่นบอกว่าเป็นเรื่องของความหึงหวงค่ะ ที่ผ่านมาทะเลาะกันบ่อย
ภรรยาก็เลยหนีไปอยู่กับลูกที่สมุทรสาคร นอกจากเรื่องหึงหวง
มีปัญหาเรื่องเงินจากการขายที่ดินภรรยาไม่ยอมแบ่งเงินให้ใช้
มันเป็นปัญหาสะสมมานานก็เลยทะเลาะกันแรงพลั้งมือทำร้าย
จนภรรยาตาย แล้วก็ไปบอกกับลูกๆว่าแม่หายไปไหนก็ไม่รู้ อืม
นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะนายสนั่นพอรับสารภาพว่าลงมือฆ่าภรรยาจริงเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็เลยเอารถแบ็คโฮลขุดบ่อเลยนะคะเพื่อดูว่ามีร่างของนางสุกัญญาอยู่ข้างล่างไหม
แต่การทำงานยากค่ะลูกชายก็ต้องจุดทูบ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้เจอร่างของแม่
แต่พอลงไปเสร็จแล้วคือเจอปัญหาตรงพื้นที่ที่ค่อนข้างแคบนะครับ
เราก็เลยเปลี่ยนวิธีใช้แมคโครในการขุดเปิดรอบรอบรองที่คาดว่าผู้เสียชีวิตจะอยู่
นะครับ ตอนนี้เราก็เปิดไปถึงก้นบ่อแล้ว ต่อไปเราก็ถึงขั้นตอนที่เราจะต้องการที่จะโกยดินโกยหินที่อยู่ตรงนั้นขึ้นมานะครับ
เพื่อมาพิสูจน์ต่อไปว่าเราจะเจอโครงกระดูกเจอซากอะไรหรือไม่ครับ แล้วมีกลิ่นมีอะไรไหม?
ตอนนี้มีเฉพาะกลิ่นไหม้ครับกลิ่นเหม็นเหม็นไหม้ที่คาดว่าน่าจะเป็นที่นอนนะครับ
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะว่าเป็นบ่อเก่า
ก็ได้ใช้รถแบ็คโฮลนะคะขุดบ่อน้ำจนบ่อสุดท้ายอะค่ะ
สิ่งที่เจอก็คือเจอเศษที่นอนเจอใยมะพร้าวที่ถูกไฟไหม้ที่ก้นบ่อ
ครับ ยังไม่เจอร่างของนางสุกัญญาค่ะ ยังไม่เจอนะคะ อืม
เบื้องต้นก็ยุติการค้นหาชั่วคราวเมื่อช่วงเกือบเกือบสองทุ่มที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่บอกว่าคือในฟาร์มเลี้ยงไก่ตรงนี้
มีบ่อน้ำบาดานลักษณะเดียวกันอีกสามบ่อครับมีแท้งน้ำสำหรับรดน้ำต้นไม้
สำหรับพืชผลไม้ต่างอีกสามแท้งก็จะต้องสอบปากคำ
สนั่นสามีเพิ่มเติมนะคะเชื่อว่านายสนั่นไม่น่าจะก่อเหตุคนเดียว
อายุแปดสิบกว่าแล้วอะ เออจะก่อเหตุคนเดียวได้ยังไง
จะยกที่นอนหกฟุตนะคะที่นอนอะ ยกที่นอนมาเผาครับ
เอาร่างของภรรยามาทิ้งอะไรแบบเนี้ยคือตำรวจเขามองว่าไม่น่าจะทำคนเดียว
เดี๋ยวขยายผลเพิ่มเติมพรุ่งนี้ค้นหาร่างของนางสุกัญญาอีกรอบหนึ่งค่ะ
ที่สำคัญที่สุดคือต้องให้เจอศพก่อนด้วยนะ นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดทางคดีเลยนะครับ ใช่